ลอยมาตามแม่น้ำแล้วไปอยู่หน้าวัดสามไถคุณผู้ชมครับ
ไปตรวจสอบแล้วเป็นโรงที่ผ่านการใช้งานมาแล้วด้วยนี่ฮะ
โผล่มาอยู่ตรงนี้คนเห็นว่าเอ้าแล้วฝาก็ไม่ได้ปิดเอาแล้วจะมีศพคนตายหรือเปล่า เออนั่นสิ
เอาแล้วลอยมาจากไหนนะฮะชาวบ้านก็แจ้งกู้ภัยรวมใจอายุทยาเอาเรือออกไป
ไหนขอดูหน่อยไปลากโลงเข้ามาสิโลงเนี่ยลอยอยู่กลางแม่น้ำป่าศัก
หน้าวัดสามไถอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตอนกู้ภัยไปถึงโรงศพไม่มีฝาแต่ในโรงไม่มีศพนะฮะ
แล้วที่สำคัญโรงศพโรงนี้ทำจากไม้สักอายุคาดว่าน่าจะยี่สิบปีไม่ต่ำกว่านี้นะ
แล้วใช้งานมาแล้วด้วยหมายความว่ามันเคยใช้บรรจุศพมาก่อน
มันน่าจะจมอยู่ในน้ำหลายปีแล้วจู่มันลอยขึ้นมาเอง

เฮ้ยมันลอยขึ้นมาได้ยังไง
พระอธิการปรีชาท่านเจ้าอาวาสวัดสามไทยบอกว่าสมัยก่อน
การประกอบพิธีสวดศพเนี่ยจะต้องประกอบ

ก็คาดว่าเป็นโลงที่ชาวบ้านเขาทำขึ้นมาเอง

แล้วก็ไม่รู้แหละมันไปอยู่ในน้ำได้อย่างไร
แต่คิดว่าโรงนี้มันไปจมอยู่ในน้ำ

เพราะว่าช่วงน้ำท่วมใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย

วันดีคืนดีตะกงตะกอนมาถูกพัดออกไป
แล้วด้วยความเป็นไม้มันก็เลยลอยขึ้นมาเองคุณผู้ชม

แต่ก็ชาวบ้านก็แอบหลอนว่ามันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
หรือวิญญาณเขาต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่า